โอ้โหใครที่ชื่นชอบเรื่องของการลงหน้าทอง
เมตามหานิยมนะคะทำยังไงให้ชีวิตปังปุริเย่ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวย คน
นี้ลงแค่นิดหน่อยบางคนก็ลงเต็มหน้ามากกว่านั้นค่ะเจ้า
นี้ลงลึกไปถึงลิ้นเลยค่ะแถมสาลิ
กาลิ้นทองด้วยค่ะ
ขันติอิติปิติอิติ เอหิเอหิเอหิมะมะมามามานิมามาเอหิเอหิเอหิมหากูนี่ กินเลยนะอันนั้นกินเลย ร่างกายมันจะได้

เคยรู้ว่าสาลิกาลิ้นทองเขาทำแบบนี้เลย

ดอมบาปบุญอยู่ที่ดอมนะคะ
แล้วเห็นไหมคะทำไมเอ้าทำไมร้านสักคิ้วสวยอะ
สักคิ้วแล้วทำไมลงหน้าทองอะมีสาลิกาลิ้นทองด้วย

คือร้านนี้ชื่อว่าร้านบางกอกคิ้วสวย
เป็นสถาบันสอนสักคิ้วจริงอยู่ตัวเมืองหัดใหญ่สงขลา
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณนัชชากายภาย

นี่ท่านนี้ค่ะเล่าถึงที่มาที่ไป
ทำไมร้านคุณมาลงหน้าทองเป็นสถาบันสอนสักคิ้วไม่ใช่เหรอ
คุณนัชชาบอกว่าคืออย่างนี้มันเป็นเรื่องของบังเอิญมาก

อาจารย์ที่เป็นคนลงหน้าทองเนี่ยชื่อว่าอาจารย์หน่อง

เอ่อ คือมาที่ร้านพอดีนะคะ
แล้วก็มีการนั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน

อาจารย์หน่องแกก็เล่าบอกว่าแกเปิดร้าน
ทีนี้ด้วยความบังเอิญลูกค้าท่านนี้แหละค่ะ
มาที่ร้านพอดีก็เล่าให้ฟังทุกอย่างมันเป็นความบังเอิญ

ลูกค้าที่เป็นคนลงหน้าหน้าทองเมื่อสักครู่แล้วลงสาธิการลิ้นทอง
ท่านนี้ก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายก็ไม่ได้
แกก็เลยบอกว่าอยากจะลงหน้าทองอยากลงสารกาลิ้นทอง

แล้วใช้ร้านตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดลงณหน้าทองสาลิกาลิ้นทองค่ะ

ไม่ใช่เอาแผ่นทองคำเปลวไปแปะติดเท่านั้นนะคะ
ได้ยินไหมเมื่อกี้ลงคาถาโอ้โหรัวเลยนะคะ
ทีนี้คุณนัชชาบอกว่าสถาบันของเธอคือสถาบันสอนศักดิ์คิ้ว
มีใบอนุญาตจากสาธารณสุขถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ส่วนอาจารย์หน่องเนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวก็พยายามโทรไปสอบถาม
แต่ปรากฏว่าปฏิเสธที่จะให้เข้าพบนะคะ
บอกว่าตอนนี้ช่วงโควิดไม่อยากเจอแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าแลบลิ้นแบบนี้ได้
แต่นักข่าวโทรไปอยากจะคุยด้วยบอกว่าไม่อยากเจอติดโควิดนะคะ
ไม่ใช่ท่านติดโควิดนะหมายถึงว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด เฉย
ก็เลยแบบไม่อยากให้ไปใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
อาจารย์หน่องบอกให้ลูกค้าท่านนี้บอก ให้กลืน ไปเลยครับ เคส ของกา
กลืนแผ่นทองคำเปลวไปเลย นี่ไงก็เลยต้องถามท่านนี้ค่ะ จะดีเหรอ
แล้วถามถูกคนด้วยนะคะรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสอะพูดสั้นๆนะคะ
ให้ความรู้บอกว่าการใช้ทองคำเปลวต้องดูว่าเป็นทองคำเกรดไหน
ทองหยิบทองหยอดแล้วมีแผ่นทองคำเปลวแปะข้างบนแบบนั้นกินได้
อาจจะมีสารปนเปื้อนเข้าไปในร่างกายได้นะคะ
ก็คือเกรดที่รับประทานได้นะครับก็จะเป็น อีกเกรดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ ทองคำที่มีความบริสุทธิ์น้อยลงเนี่ยก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าใช้ภายในนะมาลงสาลิกาลิ้นทอง นะครับอ่า
ตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดหนึ่งในเรื่องของสารปนเปื้อน
สารปนเปื้อนที่ว่าก็จะเช่นพวกเชื้อโรคนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อยากจะไปลงนะจะไปศักดิ์จะไปอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าลืมระวังเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะ ค่ะ